เป็นสายบุญจริงๆคุณผู้ชม คืออาศัยจังหวะที่เวลาไปทำงานร้องเพลงตามจังหวัดต่างๆนะคะรวมไปถึงต่างประเทศค่ะ แวะทำบุญ
นะคะ เติมพลังให้กับชีวิตไปเลยค่ะ อย่างล่าสุดตามคลิปที่เห็นเนี่ยพี่หญิงไปสปปลาวค่ะ ไปโชว์ตัวเสร็จ ค่ะ

ที่พี่หญิงไปเป็นประธานจัดพิธีบวงสรวงไหว้ครู แล้ววันนั้นคุณผู้ชมต้องบอกว่าจู่ๆเกิดอาการแปลกๆค่ะ มือไม้มันก็
ขึ้นมือร่ายลำขึ้นเองค่ะพี่หญิงเนี่ยค่ะภาพนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย แล้วหน้าเหมือนคนกงคนแก่ตอนนั้นน่ะ ก็เป็นข่าวใหญ่เลย อ๋อ โอ้โห
หญิงยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ยไม่ได้เป็นการสร้างกระแสนะคะ
หรือว่าจะเป็นแบบดาราสายมูเตลูแบบเอาอีวงอีเวนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามันมาจากความรู้สึกล้วนนะคะ
แต่ถึงแม้ใครจะว่ายังไงนะคะพี่หญิงก็ไม่สน

สิ่งที่ขอไปคุณผู้ชมมันได้ครบจบทุกขบวนความ
ปังครบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยคุณผู้ชมไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราก็มีมีไหว้ครูเนาะ

ที่แบบว่าตัวสั่นอะไรที่ตอนนั้นไปเนอะ
ก็อาจนิดหน่อยนิดหน่อยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
จริงแล้วหญิงมีไปเรื่อยไปลาวก็ไป
ไปใต้ไปเหนือไปโน่นไปนี่ไปนั่นก็ไป

แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเออไหนเราไปแล้วอย่างนี้

ที่แบบว่าเคารพนับถือของของคนในพื้นที่อยู่แล้ว

อืม เราได้บอค่ะ ได้ได้ไม่ได้ไม่รู้
ได้ไม่ได้ไม่รู้ขอเยอะมากไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าท่านไหนให้เหมือนกัน
เดี๋ยวโทษนะทรงผมนี่นัดกันมาหรือเปล่า

ฮะทรงผมหญิงพิธีการท่านหนึ่ง

อย่าเรียกว่าหางม้านะคะเรียกว่าฟาร์มผมนะคะแล้วตอนนี้ก็กลิ่นเริ่มได้
ไม่เอาดิไม่เอา เล่นสายโย
เออนะคะอย่าดราม่าเลยนะจ๊ะคนเขารักในการทำบุญนะเนาะ